ทีวีก็ยังคงให้น้ำหนักแล้วก็การนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาภัยแล้งที่ตอนนี้ส่งผลกระทบทั้งคนแล้วก็สัตว์ด้วยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดสำคัญที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
พบว่าตอนนี้สัตว์ป่าเริ่มออกมาหากินพื้นที่โดยรอบนอกพื้นที่แล้วนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษค่ะ
ห้วยตะเคียนซ้อรากและห้วยโป่งดินดำ
แหล่งน้ำธรรมชาติในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่
ที่ฝูงวัวแดงลงมากินน้ำบ่อยครั้ง
แต่วันนี้มีสภาพแห้งขอด

ทำให้มองเห็นพื้นทรายและโขดหินได้อย่างชัดเจน

ก็คือว่าทุกปีก็จะมีน้ำ รอรอถึงหน้าฝนทุกปีนะครับ
แต่ปีนี้คือว่าแล้งความแล้งมามาเร็วกว่าทุกปีครับ
ปกติบริเวณนี้จะมีสัตว์อะไรลงมากินบ้างพี่?
ก็มีกวางมีหมูป่าชะมด เม่นก็
หมีก็มีนะพวกหมีขอก็มีครับ แต่เดือนเนี้ย เดือนเมษาเนี่ย คิดว่าคงจะแห้งหมดถ้าแห้งใจก็ส่งผลกระทบก็เพราะไม่มีแหล่งน้ำให้สัตว์ป่าอย่างวัวแดงนี่ต้องการน้ำเยอะ มันก็ไม่มีแหล่งน้ำกิน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ถือเป็นป่าผืนสุ

ยังมีแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญอีกหลายจุด
ก็มีสภาพแห้งขอด เช่น น้ำตกอ่างช้างน้ำ
เขาลันวา ห้วยหาดทราย และห้วยมาบลำบิด
แต่ความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นยาวนานแบบนี้
ก็ทำให้สัตว์ป่าเริ่มออกไปหากินแหล่งน้ำ

ข้างบนนี่น้ำแห้งหมดแล้วสัตว์ป่าก็จะต้องลงมาข้างล่างนะครับ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นหมูป่าเอ่ยกวางเอ่ยเก้งเอ่ยเนี่ย

มันจะไม่ลงมาถึงตรงแบบว่าข้างชาวบ้านหรอก

ด้านวัวแดงเนี่ยมันเป็นสัตว์ใหญ่

เพราะว่าเราบางครั้งเนี่ย ไปเจองัวแดงตายเพราะโดนยิงเนี่ยเพราะการหาแหล่งน้ำมันต้องลงมาถึงข้างล่างนะอันนี้พอมันภัยแล้งมันเกิดขึ้น ภัยแล้งที่มาเร็วกว่าทุกปีไม่เพียงส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของสัตว์ป่าแต่เจ้าหน้าที่ที่พักอาศัยอยู่
ในเขตอนุรักษ์ก็ยังได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
และหากภัยแรงในปีนี้ยังไม่ดีขึ้น
ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ

ที่ปัจจุบันเหลือน้ำในอ่างเล็กๆเพียงเท่านั้น
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน